เอาละครับเรามาทิ้งท้ายกันนะครับด้วยสกรูปนะครับ
สำหรับความสำเร็จของนักกีฬาอาเซียนสครูเกมนะครับ
ในกีฬาวอเล็กบอลเนี่ยเราได้เหรียญทองในประเภทหญิงนะครับ
ซึ่งแน่นอนการสร้างรากฐานมันเกิดจากโรงเรียนนะครับซึ่งโรง
เขาสร้างนักกีฬาอย่างไรวางรากฐานอย่างไร
การป้องกันแชมป์ของทีมนักตบสาวเยาวชนทีมชาติไทย
ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเบื้องหลังความสำเร็จครั้งนี้เกิดจากรากฐานการปลุกปั้นผู้เล่นดาวรุ่งของโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก ที่มีผู้เล่นกำลังหลักติดทีมชุดนี้ถึง เจ็ด คนด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นแบมแบมจีดาภานาหัวหนองลิโบโดนาหวานและน้องไนท์สาวภาสู่สุขผู้เล่นในตำแหน่งบอลเร็ว
ล้วนแล้วแต่เป็นผลผลิตจากสถาบันแห่งนี้แทบทั้งสิ้น โค้ชเอ็มว่าที่ร้อยตรีธนกฤษอินเลี้ยง
ผู้มีส่วนสำคัญในการขัดเกลาฝีมือให้กับนักตบสาวเหล่านี้ยอมรับว่าตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมา
ทางสถาบันพยายามพัฒนาผู้เล่นระดับเยาวชนอย่างต่อเนื่องจนประสบความสำเร็จ
สิ่งสำคัญคือการดูแลเด็กอย่างจริงจังโดยเฉพาะในเรื่องของระเบียบวินัย
ที่เราได้ดูแลเด็กในช่วงชั้นมัธยมหกปีก็
พยายามสร้างพัฒนาการของเขานะฝึกอ่าตามความเหมาะสมของอ่า
สภาพร่างกายแล้วก็ความสามารถของเขาในแต่ละตำแหน่ง
นะครับก็คัดสรรตัวให้ดีที่สุดในแต่ละตำแหน่งมานะครับ
ในแต่ละรุ่นมาก็แล้วก็รวมถึงการพัฒนาการแข่งขัน
เราก็จะส่งการขันในทุกรายการในประเทศไทย
นะครับเราก็ทำให้เด็กมีเวทีในการแข่งขันมากขึ้น
แบบว่าเรื่องระบบทีมแบบเราทำเป็นระบบดีค่ะ
แล้วก็แบบเราเป็นทำระบบเป็นทีมเดียวกันทำอะไรก็แบบทำด้วยกันทำพร้อมกันอย่างนี้ค่ะ
หนูว่ามันเป็นจุดเด่นค่ะ
รายการอาเซียนสุขุมเกมก็เป็นเป็นรายการที่ดีค่ะ
ที่สามารถทำให้เยาวชนมีแรงบันดาลใจที่จะแบบก้าวไปข้างหน้า
แล้วก็เข้าไปทำให้เราแบบว่ามีกำลังใจที่จะก้าวขึ้นไปเรื่อย
จนถึงทีมชาติชุดใหญ่ได้
เกิดจากการวางรากฐานและการให้โอกาสนักกีฬาระดับเยาวชนอย่างแท้จริง
แน่นอนว่าจะส่งผลดีต่อวงการวอเล็กบอลไทย

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน